คุณผู้ชมข่าวนี้เมื่อวานเราเล่าไปในไทยรัฐนิวส์โชว์นี่แหละ
เราจะตามความคืบหน้าให้แต่ให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคลิปอีกที
เป็นวัยรุ่นตีกันทั้งสองฝั่งเนี่ยนับรวมกันเป็นสิบคนเลยค่ะ
ที่หน้าหอพักแห่งหนึ่งซอยลาดพร้าวร้อยสามสิบสอง สิบห้าตุลาคมนะคะ
ค่อยๆไล่ดูคลิปมันมีคลิปหลายมุมอะค่ะ

หนึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้คือชาวบ้านเขาถ่ายไว้แล้วเขาก็ตะโกนว่าแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจนะคะจะมีเสียงผู้หญิงด้วย
แต่มาดูอีกมุมหนึ่งเป็นกล้องวงจรปิด
จะเห็นว่าในบอยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะผู้ชายผมทองใส่เสื้อสีดำอะค่ะ
มากับเพื่อนรวมแล้วเนี่ยสามสี่คนได้ เห็นไหมผมแดงๆใส่เสื้อดำแบบนี้นะคะ
เขามาจอดรถจักรยานยนต์แล้วเดี๋ยวจะมีภาพที่เขาถือไม้เบสบอลมา
แล้วเหมือนกับรอคู่อริอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีจังหวะที่รุมตีกัน อันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดด้านหน้า
นี่นะคะ ค่อยๆเปิดภาพไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะคะจะได้เล่าตามภาพไปได้เลย
แล้วเดี๋ยวจะมีวัยรุ่นใส่เสื้อสีดำกับเสื้อสีม่วง ทำความสะอาดพื้นลานจอดรถ ครับ
แล้วก็จะมีกลุ่มของในบอยที่ผมทองเสื้อดำกับพวกอะย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่ง
แล้วจังหวะนั้นมันจะเห็นภาพอันนี้ตอนเขาเดินออกมาเมื่อกี้ มีไม้เบสบอลเดินออกมาด้วย
ครับ นี่นะคะถือไม้ออกมาอะไรแบบนี้เหมือนกับมารอเจอนะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมไม้เบสบอล แล้วก็มาเอาเขามาใส่เขาเลย
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะเนี่ยเนี่ยใส่เขาเลยอะ
คือคนที่ถูกทำร้ายเขาก็พยายามจะสู้แหละ เขาก็สู้แหละ ครับ
แต่ก็สู้ไม่ไหวเพราะว่าฝั่งอีกฝั่งนึงอุ้ยเนี่ย
อีกฝั่งนึงคนมันเยอะกว่าไงแต่พอมารุมมาตุ้มแบบนี้
ใครเป็นใครก็ไม่รู้ครับลุมกันแบบนี้เลยอะ
รถจักรยานยนต์ก็จอดอยู่ตั้งหลายคันแบบนี้นะคะ รถก็ล้มเละเลย
วิ่งไล่ไปนู่นนะฮะ นี่ค่ะ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย ครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทรัพย์สินของหอพักแห่งนี้ได้รับความเสียหาย
แล้วมันก็มีคนได้รับบาดเจ็บ แล้วคนที่อยู่ในซอยนี้เขาก็กังวลใจว่า ครับ
ครับวันนี้มันตีกันแล้ววันหน้าจะตีกันอีกหรือเปล่า
นี่ที่มานี่รอบสองนะฮะเมื่อกี้ตีไปรอบนึงเหมือนกับจะไปแล้วเขาก็มา
ไม่หยุดไง เขามากกมากวาดกันเนี่ย มาอีกรอบนึง มันไม่จบค่ะ
แล้วก็อาศัยกันอยู่ที่หอพักแห่งนี้เห็นว่าทั้งสองฝั่งที่เป็นคู่อริกัน
ก็อยู่ที่เดียวกันไง อยู่ที่เดียวกันแล้วจะยังไงล่ะเนี่ย
วันนี้เราเลยส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราตามเรื่องให้
นายเอกลักษณ์บอกว่าไปผมพาไปดูห้องของในบอยเลย
ตามคลิปภาพอะนะคะ อยู่ชั้นสี่นะคะขอไม่บอกเลขห้องก็แล้วกัน ครับ
เจ้าของหอพักบอกว่า ในบอยอะเพิ่งย้ายมาอยู่กับแฟนสาว
อืม แล้วก็มีน้องชายมาอยู่ด้วย อยู่ที่นี่ได้แค่อาทิตย์เดียวอะ
แล้วมีเรื่องเลยดูสิปกติในบอยมีเพื่อนมาหาเป็นประจำเลยนะคะ
สองวันก่อนในบอยพาเพื่อนมานั่งจับกลุ่มดื่มเหล้ากันหน้าหอพัก
ไม่ใช่ในห้องตัวเองนะหน้าหอพักเจ้าของหอบอกว่าก็คือรู้เรื่องจากคนพักคนอื่น
กำลังจะไปเตือนไม่ทันได้เตือน ในบอยพาพวกมารุมทำร้ายคนที่พักอยู่ชั้นสอง ครับ
แล้วทำลายข้าวของเสียหายมูลค่าความเสียหายสองหมื่นกว่าบาทนะคะ
หลังจากก่อเหตุหนีไปเลยไม่กลับมาที่ห้องพักอีกเลย
เนี่ยค่ะอย่างที่บอกในบอยอยู่ชั้นสี่ครับคู่อริอยู่ชั้นสองอ่า
แล้วตีกันขนาดนี้แล้วจะอยู่กันไหวเหรอในหอพักเดียวกัน
ทีนี้ค่ะตามประวัติเท่าที่หอพักอื่นเคยให้ข้อมูล
หอพักที่ในบอยไปอยู่เนี่ยนะไม่ว่าจะหอพักไหนก็ตามก็เป็นแบบนี้ค่ะ
เหรอ จริงจริงเป็นแบบเนี้ยทุกที่ ทำตัวกลางท้าตีท้าต่อย ไปหาเรื่อง
แล้วก็ย้ายที่พักไปเรื่อยไงก่อนจะมาพักที่หอพักเนี้ย
หอพักเก่าก็ไปยกพวกตีกันจนหอพักเก่าเขาเชิญออกอะ
เขาไล่ออกเลยดีกว่าไม่ให้เชิญออกเขาไล่ออกจากหอพักอะครับ
แล้วพอมาอยู่ที่เนี่ยก็ก่อเรื่องตามคลิปภาพเนี้ยค่ะ โอ้โห
เจ้าของหอพักตรงนี้ก็เลยบอกว่าผมก็ต้องด้วย
ผมก็ต้องเชิญในบอยออกจากหอพักเหมือนกันเพราะว่ากลัวคนอื่นเขาจะไม่ปลอดภัย
คือตรงเนี้ยคนมันเยอะมีคนแจ้งใช่ใช่
ว่าเคยเห็นนะให้ระวังนายบอยเนี่ยเพราะว่าก็โดนให้ออกมาจากที่อื่นเหมือนกัน
แต่ว่าเราก็เราไม่รู้นะเวลาคนที่มาเขาเขามาขอพักเนี่ย
เราไม่รู้ประวัติเขาหรอกว่าเขาจะคนดีหรือคนไม่ดี
ได้ยินเนี่ยที่หลังแล้วพอมันเกิดเหตุแล้วเนี่ยเขาก็มาเล่ากันว่า
ไอ้คนนี้เองเพิ่งไปก่อเหตุตรงนั้นมาตรงนี้มา
ก็ถามเขามีอะไรกันเขาบอกว่าก็
เขม่นกันมองหน้ากันแล้วเขาไม่พอใจผมผมก็
น้องชั้นสองคนเจ็บเขาบอกเขาขึ้นมา
คนเห็นเหตุการณ์ค่ะอายุยี่สิบเก้านะคะเขาไม่บอกชื่อเขาก็แล้วกันเนอะ
คนเห็นเหตุการณ์คนนี้บอกว่าในบอยยกพวกมาก่อเหตุแบบอุกอาจมากเลยนะคะ
เข้ามารอบแรกสี่คนมาถึงก็รุมต่อยรุมตีผู้ชายเสื้อสีเหลืองจนหัวแตก
แล้วก็ไม่ยอมจบย้อนกลับมาอีกรอบนึงเป็นรอบที่สอง
รอบที่สองมาสิบสี่คน มีมีดมีไม้มีเหล็กขูดชาร์ปมีขวานอาวุธครบมือ
มาถึงเหมือนกับในบอยชี้ตัวให้เพื่อนๆดูอะค่ะ คนนี้คนนี้ เท่านั้นแหละ
เพื่อนที่มากับในบอย กรูเข้าไปรุมทำร้ายเลยอะค่ะ โอ้โหครับ
อีกฝ่ายนึงเขาเจ็บนะคะเขาได้รับบาดเจ็บนะคะ
พ่อค้าร้านข้าวบอกว่าก่อนเกิดเหตุในบอยพาเพื่อนกับแฟนสาวมากินข้าวที่ร้าน หกเจ็ด คนได้
บอยนั่งคุยโทรศัพท์คล้ายกับมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไปมองหน้าวัยรุ่นสองในสามที่เจ็บอะค่ะ
วัยรุ่นสองคนนั้นน่ะถามในบอยว่ามองหน้าทำไม
ก็เลยเหมือนกับว่าจะมีเรื่องกันตั้งแต่ตรงนั้นแหละครับนี่นะคะ
แต่พอไปไปมามาถามกันไปถามกันมามองหน้ากันไปมองหน้ากันมาเปิดหน้ากากอนามัย
คนบ้านเดียวกัน ยกมือไหว้ตอนนั้นก็นึกว่าจะจบจบเรื่องกันไป อ่า
แต่มันไม่จบไงผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงกลายเป็นว่าในบอยยกพวกไปรุมทำร้ายเขาอะค่ะ
นึกว่าคนบ้านเดียวกันคุยกันเคลียร์ได้แล้วแต่กลายเป็นไม่จบเฉยเลย
ทางพ่อค้าร้านขายข้าวบอกว่าแต่เอาจริงนะ
ปมเหตุมันจะแค่นั้นเองเหรอไอ้แค่มองหน้ากันเนี่ยนะ
เพราะว่าไอ้จังหวะมองหน้ากันต่างฝ่ายต่างขอโทษจบเรื่องไปแล้วนะ
แต่ทำไมต้องยกพวกไปตีเขาอีกอะ
พ่อค้าร้านข้าวสงสัยว่าเป็นเรื่องผู้หญิงหรือเปล่า

มาถามว่ามองหน้าฉันอะไร
ก็แค่นั้นแล้วก็ที่อยู่ในนั้นก็
เปิดแม่ดูอ๋อคนบ้านเดียวกันไม่มีอะไรขอโทษ

เห็นว่าไปตีกันที่หน้าตึกก็แค่นั้นแหละ
น่าจะเป็นเรื่องผู้หญิงนะถ้ามองหน้ากัน ไม่ น่าจะไม่ใช่นะ

ทำไมแค่มองหน้ากันมันจะอะไรกันนักหนา
จะต้องถึงขั้นมีเรื่องมีราวอะไรกันขนาดนี้เลยหรือ
ทีมข่าวก็พยายามตามตัวในบอยนะคะ
แต่ก็ได้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่าในบอยอยู่ไม่เป็นที่ค่ะ
ก็เลยตามหาแฟนสาวของในบอยที่ทำงานของแฟนสาวในบอยอยู่ไม่ไกลจากหอพัก
ก็ไปถามนะคะพนักงานบอกว่าแฟนสาวของในบอยลาออกไปแล้ว
ช่วงที่มาทำงานที่บริษัทก็เป็นแค่พนักงานพาร์ทไทม์
ก็เลยไม่ค่อยรู้รายละเอียดของเขาสักเท่าไหร่
ส่วนเรื่องที่ในบอยยกพวกไปรุมทำร้ายคู่อริเนี่ยค่ะ
ทางคนที่ทำงานที่เดียวกันกับแฟนสาวของในบอย
ก็บอกว่าก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องอะไรประเด็นนี้นะคะ
เป็นพื้นที่สอนอลาดพร้าวนะคะคุณผู้ชมผู้กำกับเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้
แน่แหละคนที่ก่อเหตุคนหนึ่งก็คือในบอยนั่นแหละ
ส่วนวัยรุ่นที่เหลือเพื่อนในบอยเนี่ยค่ะก็จะขยายผลตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ตอนนี้สอบปากคำคนเจ็บสามคนแล้วทั้งสามคนที่บาดเจ็บอะค่ะ
อาการปลอดภัยแล้วนะคะแต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดทางคดีเพิ่มเติม
อันนี้คือทางฝั่งคนเจ็บนะคะคือกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยตำรวจบอกว่ามีหลายคน
นี่ค่ะซึ่งตำรวจบอกเลยว่าก็จะตามตัวทุกคนที่มากับในบอยมาดำเนินคดีให้ได้ให้หมดนะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามน่าสนใจมากนะคะบอกโอ้โหในบอยนิสัยใจคอเป็นแบบนี้ทำไมเพื่อนเยอะจังอะ
ทำไมไอ้ชวนเพื่อนมารุมทำร้ายคนอื่นเพื่อนมากันเป็นสิบคนเลยเหรอมีคนคบเหรอคุณผู้ชมถาม

ในบอยมีคนคบด้วยเหรอมายกพวกไปทำร้ายคนอื่นแบบเนี้ย
แล้วพวกนี้มันจะอยู่ด้วยกันยังไงมองหน้ากันได้ไหมมันจะต่อยกันเองหรือเปล่า
กลัวมองหน้ากันยังไม่ได้เลยเหรอคะ
แล้วบอยจะอยู่ยังไงถ้าใครมองหน้าบอยไม่ได้เลยนะ